คุณผู้ชมฮะไปต่อกันที่สวนสัตว์

คุณผู้ชมดูกันก่อนแล้วเดาซิว่าตัวอะไร

แน่ตัวเบอร์เริ่มเลยแต่ว่าตัวน้อยนี่คือลูก
แล้วคือมันเนียนมากเลยอะลายเหมือนกับตัวแม่เลย
ใช่แล้วตัวแม่นะตัวเบล่มเลย

หนูเพิ่งเกิดหนูขอเกาะหน่อยนะแม่ค่ะ
นี่แม่ขาได้ไหมยังไม่รู้เพศ

แต่ขอเกาะอยู่แบบนี้ก่อนนะฮะ
คือตอนนี้แม่ก็ยังห่วงลูก
ลูกก็ยังต้องเกาะแม่อยู่นะครับ
เจ้าลูกตัวกินมดยักษ์เนี่ย
เกิดที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชมบุรีคุณ

นี่ในบ้านเรานะเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ตอนนี้ก็อายุหนึ่งเดือนกับอีกสิบสี่วันแล้ว
เกิดจากแม่แม่ชื่อแม่สิงคโปร์

พ่อชื่อซานดิเอโกอายุ สิบเอ็ด ปี
ตอนนี้นะฮะลูกตัวกินมดแข็งแรงดี

เกาะอยู่บนหลังแม่คุณเขาเกาะไปกี่เดือนรู้ไหม

โอ้โหเกาะเกือบปีนะฮะ
ก่อนที่จะลงมาหากินเองนะครับ
ส่วนแม่เนี่ยก็กินกินกินกินตัวก็ใหญ่นะแต่กินมดนะคุณมดตัวเล็กนิดเดียว
คุณตัวกินมดเป็นสัตว์ที่เสี่ยงศูนย์พันธุ์นะ

เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะไม่มีฟัน
จะกินมดและปลวกตัวเล็กคุณเขากินเยอะไหมเหรอ?

เดี๋ยวอยากรู้ว่าผมถามให้เขาบอกผมมาแบบนี้

คุณเก่งนะเนี่ยสื่อสารกับตัวกินมดได้ด้วย
ตัวกินมดมันบอกผมสามหมื่นตัวเนี่ยโอ้โหดูดมดเข้าไปแป๊บ
เลียมดเข้าไปในรังเนี่ยแผลบเข้าไป สามหมื่น ตัวถึงจะอิ่มต่อวันนะ

หามดเนี่ยคือจมูกมันดีกว่ามนุษย์เนี่ยประมาณได้กลิ่นมากกว่ามนุษย์สี่สิบเท่า
ใช่คุณโอ้โหเราอย่าไปอยู่ใกล้มันนะไม่งั้นนะมันได้กลิ่นเรานะ

แต่ใครอยากไปดูนะคุณทั้งตัวแม่และตัวลูก
ไปได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรี
ใช่ค่ะนี่แม่ชื่ออะไรนะแม่ชื่อสิงคโปร์พ่อชื่อซานดิเอโก
ลูกต้องชื่อไทยแลนด์สิเกิดที่เมืองไทย
รอให้เขามีการประกวดตั้งชื่อด้วยนะฮะ